คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับ
คือราคาน้ำมันกับราคาพลังงานเนี่ย
ผมพูดมาเสมอว่ามันคือต้นทุนของการดำรงชีวิต
ถ้าราคาน้ำมันมันแพงราคาพลังงานแพง
มันแพงผิดภาวะปกติไปมากเนี่ย
คนเขาก็เดือดร้อนกันทั่วประเทศ
เพราะว่าราคาน้ำมันมันฉุดให้ค่าครองชีพ
ที่ล้อมรอบตัวเราเนี่ยพลอยแพงตามไปด้วย
และพอคนเดือดร้อนกันมากรัฐบาลก็เดือดร้อน
เพราะถ้าแก้ปัญหาไม่ได้รัฐบาลก็อยู่ลำบาก
ในอดีตที่ผ่านมาคนรุ่นเก่าคงจะจำได้
ว่ารัฐบาลของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนัน
เป็นนายกอยู่ได้ไม่เท่าไหร่
เกิดเรื่องปัญหาวิกฤตน้ำมันแพง

สุดท้ายต้องประกาศลาออก
หรือเรียกว่าถูกจี้ให้ออก
เพราะมันเริ่มมาจากปัญหาเรื่องราคาน้ำมันนี่แหละ
แล้วตอนนั้นพลเอกเปรมตินสุรานนท์

วันนี้ราคาน้ำมันมันแพงวนกลับมาเขย่าขวัญอีกทีหนึ่ง เขย่าขวัญประชาชนคนเดือดร้อนกันทุกสาขาอาชีพ
แล้วเขย่าขวัญรัฐบาลด้วย เพราะว่าถ้าทบทวนดูปีนี้ปีเดียวตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย
ในรอบปีเนี่ย น้ำมันบางประเภทมันขึ้นราคา กว่าสิบบาทแล้วนะ
ทยอยขึ้นทยอยขึ้นเนี่ยแพงขึ้นกว่าสิบบาท
ฉะนั้นปรากฏการณ์ข้อเรียกร้องจากสมาพันธ์ขนส่งแห่งประเทศไทยที่เป็นข่าวใหญ่เมื่อวานเนี่ย
มันเป็นสัญญาณว่ารัฐบาลอยู่เฉยไม่ได้แล้วนะ
รัฐบาลจะไม่นำพากับปัญหานี้ไม่ได้แล้วนะ
เพราะฉะนี้เมื่อวานนี้เราจะเห็นพลเอกประยุทธ์ มีอาการร้อนรน
คือหลังจากประชุมคอลโมเสร็จ ก็บอกเลยว่ารองนายกทั้งหมดและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
ย้อนกลับไปดูข้อเรียกร้องของสมาพันธ์การขนส่ง ที่เป็นหัวข่าวใหญ่วันนี้ ก็คือเขา
เขาขอให้ดีเซลตรึงราคาไว้ไม่เกินลิตรละยี่สิบห้าบาท
เขาขอให้ลดภาษีสรรพสามิต เขาขอให้ปรับโครงสร้างราคาน้ำมัน
แล้วถ้าแก้ไขอะไรไม่ได้เขาบอกว่าเขาจะหยุดวิ่งรถทั่วประเทศ
นี่หมายถึงรถขนส่งรถบรรทุกนะ
ส่วนฝั่งรัฐบาลท่าทีของนายก
อย่างที่บอกแล้วว่านายกเรียกรองนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องหารือเครียด
กระทรวงพลังงานเจ้าของเรื่องเนี่ย
เขาบอกอั้นได้แค่สามสิบลงมาถึงยี่สิบห้านั้นไม่ได้
เราลองเจาะจงไปดูข้อเรียกร้อง
จากสมาพันธ์การขนส่งอีกทีนึง
เมื่อกี้ที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปแล้วเนี่ย

เขาให้รัฐบาลตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกินยี่สิบห้าบาทต่อลิตร
เป็นระยะเวลาหนึ่งปีนี่หลักข้อหนึ่งนะ

เขาขอให้ลดภาษีสัมภาษามิตรน้ำมันดีเซลลงลิตรละห้าบาท
เป็นระยะเวลาหนึ่งปี

เขาเรียกร้องให้ปรับโครงสร้างราคาน้ำมันให้เป็นธรรมยึดหลักธรรมาธิบาล

ส่วนอีกสองข้อนั่น
เขาเรียกร้องให้ราคาหน้าโรงกลั่นต้องเท่ากับราคาที่สิงคโปร์
แล้วเรียกร้องให้ลดการตลาดลงครึ่งหนึ่ง

ท่านรองนายกสุพัฒนภงพันธ์มีเชา

ตอนนี้ตรึงราคาไว้ไม่เกินลิตรละเสียสามสิบ

เพราะมันโยงใยไปเรื่องเรื่อง
การปรับโครงสร้างราคาน้ำมันด้วย
ซึ่งอยู่ในข้อเรียกร้องข้อสอง

โครงสร้างราคาน้ำมันในบ้านเรามันมีปัญหาอะไรเหรอครับ
เขาจึงเรียกร้องให้ปรับโครงสร้าง ตอบง่ายๆเข้าใจง่ายๆว่า
ประเทศเราเนี่ย ไปเอาภาษีอะไรต่อมิอะไรบวกเข้าไปในราคาน้ำมัน
นุงตุ้งนังไปหมด ยกตัวอย่าง
โครงสร้างราคาน้ำมันดีเซล เดี๋ยวท่านจะได้เห็นภาพในจอ
แล้วท่านจะได้เห็นว่าในราคาน้ำมันดีเซลหนึ่งลิตร
ราคาที่ขายอยู่ปัจจุบันเนี่ยหนึ่งลิตรยี่สิบเก้าบาท
สี่สิบสี่ สี่สิบเก้าสตังค์ ในราคายี่สิบเก้าบาทสี่สิบเก้าสตังค์
ที่เราจ่ายเงินเนี่ย มันเป็นราคาน้ำมันแท้
อยู่เพียงยี่สิบสองบาทยี่สิบสตังค์เท่านั้น แล้วในยี่สิบสองบาทยี่สิบสตังค์เนี่ย
มันเป็นราคาน้ำมันดีเซลเพียวยี่สิบเป็นน้ำมันไบโอ
ที่เขาผสมเข้าไปจากน้ำมันปาล์มเนี่ยเข้าไปอีกสองบาทยี่สิบ
ก็รวมเป็น ยี่สิบสองบาทยี่สิบ เรียกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาน้ำมัน
เห็นไหมฮะว่าราคาน้ำมันแท้เนี่ยแค่ยี่สิบสองบาทยี่สิบ
แต่เราต้องจ่ายยี่สิบเก้าบาทเราต้องจ่ายอะไรอีกครับ
ภาษีนั่นภาษีนี่ อีกแปดบาทห้าสิบเอ็ดสตังค์
ภาษีอะไรบ้างล่ะครับเอาท่านดูขวามือ ท่านดูขวามือหนักที่สุดคือ
ภาษีสรรพสามิตร ห้าบาทเก้าสิบเก้าสตังค์
กลมๆก็คือหกบาท แล้วเรายังต้องเสียภาษีบำรุงท้องถิ่นท้องที่ด้วยนะครับ
ถ้าเราเติมน้ำมันในเขตกอทม ลิตรละห้าสิบเก้าสตังค์
ส่งให้กอทม เอามีภาษีมูลค่าเพิ่มอีกครับสองบาทสามสิบสี่สตางค์
ภาษีพวกนี้คิดเป็นเงินยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของราคาน้ำมัน แล้วในราคาน้ำมันหนึ่งลิตรต้องเจออะไรอีกครับ
ค่าการตลาด ค่าการตลาดอีกหกสิบห้าสตังค์
คิดเป็น สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ของราคาน้ำมันค่าการตลาดก็คือกำไรของปั๊มนั่นแหละ
เห็นไหมครับว่าน้ำมันที่เราเติมไปหนึ่งลิตรเนี่ย
เราจ่ายยี่สิบเก้าบาทสี่สิบเก้าสตังค์เนี่ย
เราต้องเจอค่าตงค่าอะไรต่ออะไรยั่วเยี้ยไปหมด มีคนเปรียบว่าเหมือนเราเลี้ยวรถเข้าปั๊มเนี่ย
จะมีคนถือขันมาดักหน้าดักหลังขอเก็บค่าโน่นค่านี่
บวกไปกับราคาน้ำมันที่เราเติมด้วย บางคนบอกเหมือนโจร มุมตึกอะ
นึกออกไหมโจรโจรมุมมุมตึกอะคอยดักตีหัว เวลารูปเขาเขียนขายหัวเราะเนี่ย
แบบเดียวกันเราไม่ให้ก็ไม่ได้เพราะเขาหักเอาจากราคาน้ำมันเบ็ดเสร็จ
ภาษาทหารเขาเรียกว่ามันหนีไม่ออกไอ้ตรงค่าภาษีโน่นนี่นั่น
นี่แหละที่เรียกว่าเป็นโครงสร้างของราคาน้ำมัน
ที่สหพันธ์ขนส่งเขาเรียกร้องให้ปรับ ปรับยังไงครับ
เขาบอกให้ยกเลิกเก็บภาษีสัมภาษามิตร ที่ตอนนี้เก็บอยู่อัตราลิตรละห้าบาทเก้าสิบเก้าสตังค์
ต่อหนึ่งลิตรเนี่ย หรือยกเลิกไม่ได้ทั้งหมดก็ให้ปรับลดราคาลงมา
เพราะถ้าปรับลดราคาภาษีสัมภาษามิตรได้ลงเท่าไหร่ ก็ทำให้ราคาน้ำมันปรับลดลง ได้มากเท่านั้น
เป็นเงาตามตัวคุณปรับคุณให้เหลือสามบาทก็ได้
น้ำมันก็ถูกลงมาสามบาท นั่นคือสิ่งที่สหพันธ์ขนส่งบรรทุกเขาเรียกร้อง
ฟังดูเหมือนง่ายไหมครับฟังดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่าย
เพราะอะไรครับเพราะว่าในภาวะที่รัฐบาล
ในช่วงหลังเนี่ยเขาเจอปัญหา ปัญหาเรื่องการเงินการคลัง
เศรษฐกิจไม่ดีเก็บภาษีไม่พอใช้
การจัดทำงบประมาณก็จัดทำแบบขาดดุล รัฐบาลต้องเดินหน้ากู้เงินกู้แล้วกู้อีก
มาโปะ จนเป็นหนี้ชนเพดานหลังแอ่นอยู่เวลานี้
แล้วพอเป็นอย่างนี้ถ้าไปลดภาษีสัมภาษามิตร
ที่เก็บจากน้ำมันลงไปตามคำเรียกร้องเข้าไปอีกเอ้า
รัฐบาลจะทำยังไงอะครับ เพราะอยู่ดีๆรายได้ที่เคยได้มันหดหายไป
ก็หน้ามืดสิครับ ก็ได้ภาษีจากน้ำมันนี่แหละ
มาค้ำจุนภาวะการเงินของรัฐบาล เพราะมันหาได้ง่ายหมูในอวยว่างั้นเถอะ
มันถึงบอกว่าการแก้ปัญหาน้ำมันมันไม่ง่าย
แล้วถ้าเราย้อนไปตั้งคำถามว่าเออทำไมรัฐบาลจึงเรียกเก็บภาษีสัมภาษามิตร
จากราคาน้ำมันแพงถึงขนาดนี้ มันเกิดจากหลักคิด
ท่านคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าไอ้ภาษีสัมภาษามิตรเนี่ย
คือภาษีที่เก็บจากสินค้าที่รัฐเขามองว่ามันไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต
มันเป็นของฟุ่มเฟือยฉะนั้นต้องเก็บให้หนัก
เพื่อจะไม่ได้เสียดุลการค้าเหล้าบุรี
สินค้าเฟื่องฟุยน้ำเฟื่องฟุ่มเฟือยน้ำหอมกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรพวกเนี้ย
เจอภาษีสรรพสามิตรหนักทั้งนั้น
มันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยตรงไหน
เพราะน้ำมันมันเป็นต้นทุนของการดำรงชีวิตอย่างที่ว่า
แต่ว่ารัฐบาลในอดีต
เขามีหลักคิดว่าไอ้น้ำมันเนี่ยมันคือสินค้านำเข้า
ที่ทำให้เงินเราไหลออกไปนอกประเทศมากที่สุด
เราขายสินค้า เป็นส่งสินค้าออกไปขายส่งข้าวส่งพืชไล่ ทั้งปี
ขายได้เท่าไหร่เอาไปซื้อน้ำมันมาใช้เดือนสองเดือน
ไอ้ที่ขายเงินเงินที่ขายได้มาเกลี้ยงแล้ว เพราะเราใช้น้ำมันกันมาก
หลักคิดก็เลยบอกว่าเออถ้าปล่อยให้น้ำมันราคามันถูกลงเนี่ย
คนจะยิ่งใช้น้ำมันกันเยอะคนยิ่งออกรถกันมาก
คนยิ่งใช้รถกันมากจะไปไหนมาไหนไม่บรรยะบัญญัง
ฉะนั้นเอาภาษีสรรพสามิตรเนี่ยยัดใส่เข้าไปในราคาน้ำมัน
ราคาน้ำมันจะได้ไม่จะได้แพงขึ้นคนจะได้ประหยัด
เราจะได้ไม่เสียดุลการค้า นี่คือหลักคิดของโครงสร้างราคาน้ำมัน
ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนี้
แล้วหลักคิดโครงสร้างนี้ก็กลายเป็นมรดกแห่งปัญหา
มาจนวันนี้ ก็คอยดูเถอะครับว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหายังไง
ท่านนายกท่านอยากอยู่ยาวอยากอยู่นานก็รับภาระไปเถอะครับ
ต้นทุนของการอยากอยู่ยาวอยากอยู่นานเนี่ยมันสูงครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยชอบที่อาจารย์พูดว่า
เปรียบเสมือนโจรมุมตึก ภาษีน้ำมัน
เป็นโจรมุมตึกที่ทำให้ราคาของน้ำมันมันสูงเหมือนกันนะฮะ